ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน

มูลค่าสี่หมื่นบาท

สี่หมื่นบาท

ผ่านไปเป็นเพลงที่สี่ได้
รับไปแล้วสี่หมื่นนะครับตอนนี้เป็นไงครับคุณแอม
ภูมิใจไหมเราเก่งขนาดนี้เนี่ย ภูมิใจค่ะ ภูมิใจ
นี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจคนอื่น
เราอยู่ด้วยตัวของเราเองเรามีความสามารถ
นี่แหละตรงนี้ ค่ะ ร้องเพลงก็เก่ง
สริมสวยก็ได้ตลกก็ได้ ทำกับข้าวก็เป็น ได้ ทำกับข้าวก็เป็น
กับข้าววันนี้บอกเอาน้ำพริกมาฝากโอ้อร่อย เอาน้ำพริกมาฝากนะครับ
ทานไปแล้วด้วยน้ำพริกปลาทูอร่อยมาก
เองเหรอฮะ ทำเองว่ามีฝีมือ ค่ะ ทำเองค่ะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่
ตำน้ำพริกแต่ว่าอพาร์ทเมนต์จะตำแบบว่า
เสียงดังไม่ได้ เสียงดังไม่ได้น้องแอมก็เลยต้องถือครกมือ

ซึ้งใจจริงแต่จริงเวลาอยู่อพาร์ทเมนต์เนี่ยถ้า

ถามนิดนึง ก่อนเข้ารายการดื่มอะไรไปฮะ
สมองโปร่งใสดีมากเลยอะ
ก็กินน้ำเปล่ากับน้ำชาของป้าแก

ไม่งั้นคิดไม่ออกหรอกว่ายกคกขึ้นมากระแทก

เลียยันช่วยเลยค่ะ
ตอนนี้คุณแอมเห็นเธอตลกตลกขำแบบนี้
มีเงินอยู่ในกระเป๋าแน่นอนแล้วครับ
ตอนนี้สี่หมื่นบาทนะครับ
บาทและยังไม่พอ
เธอก็จะก้าวมาสู่เพลงที่ห้า
เพลงที่ห้านี้ครึ่งทางแล้ว

รับหกหมื่นบาทครับ
เกิน ครึ่ง แสนครับ อ่าฮะ และอย่างหนึ่ง ที่เลิศเลยนะคะคุณป่าคืออะไร
คุณแอมเนี่ยยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยนะคะ
แผ่นป้ายมีสิทธิ์ใช้ได้๓แผ่นป้าย
แต่ยังไม่ได้ใช้เลยสักแผ่นป้ายเดียว

ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่
ห้า มาครับ
ฟังจากอินโทร

บอกได้เลยว่าเป็นเพลงตลาดโต้รุ่ง
ซึ่ง ไปไม่ค่อยบ่อยไม่เหมือนตลาดสดถ้าเป็นตลาดสดเรายังไปบ่อยอันนี้น่าจะเป็นตลาดโต้รุ่งต้องรอดึก
คือตอนนี้เนี่ยหลังจากเมื่อกี้เราคุยกันแล้วนะฮะ
พี่กับเป๊กกี้เนี่ยว่าเพลงนี้มันค่อนข้างที่จะไม่คุ้นชินเท่าไหร่
พี่เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องห่วงเพราะว่าไม่คุ้นแน่
ขนาดเป๊กเองนี่เขาร้องเพลงลูกทุ่งเยอะเขายังไม่คุ้น

เป็นไงฮะ ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ
ตอนซ้อมมามีเพลงนี้ผ่านเข้ามาในการซ้อมของเราบ้างไหมคะ

ก็ไม่ไม่เต็มครึ่งเดียว

ซ้อมมา หมายถึงว่าครึ่งนึง
หมายถึงว่าน้องแอมฟังอยู่

ครึ่งเดียวแล้วอีกครึ่งหนึ่งค่าท่าเต้นหมด เฮ้ยแต่

ใช่ เออฟังครึ่งหนึ่ง

ล้นปลีล้นปลีล้นปลี ห้าสิบห้าสิบ

ลำบากใจอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ
เพราะว่าห้าสิบ ห้าสิบนี่โอกาสพลาดเนี่ยมันเยอะมากเพราะว่า
ผิดแค่คำเดียว เท่านั้น ไม่ได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีว่าจะเล่นต่อจะใช้ตัวช่วยอะไรยังไงตัดสินใจให้ดีนะครับ
มาถึงเพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
คุณแอมตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่น
ถ้าหยุด รับสี่หมื่นบาท
ถ้าเล่นทิ้งสี่หมื่นมารับหกหมื่น
ถ้าพลาดรับสองหมื่นบาท
เล่นค่ะ เล่นค่ะ
คือน้ำใจของน้องแอมจริง
การตัดสินใจของเขาจะเด็ดขาด
สังเกตไหมเป๊กกี้ถ้าคนแบบมีครอบครัวมีภรรยามีลูก
ตัดสินใจจะโลเลโลเล ต้องช่วยกันต้องให้คนในครอบครัวช่วยกัน

คือต้องร้องให้ได้เลยนะเล่นนี่คือต้องร้องให้ถูก
มั่นใจมันต้องเกินห้าสิบหรือถ้าตอบว่าเล่นเนี่ย
ก็คือหนูยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยค่ะ
นี่ไงเขาจะมาใช้ตอนนี้เขาเก็บมาสี่เพลงเขาไม่ใช้
เขากระซิบบอกเป๊กอยู่ว่าเดี๋ยวเพลงนี้เขาจะใช้ให้หมดเลย๓ตัวช่วยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆใจ ถ้ามีหกก็จะใช้หกเลย
ตัวช่วยเราบอกไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
แผ่นป้ายจะใช้หมดทีเดียวหรือใช้ทีละแผ่นป้ายก็ได้
ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ค่ะ ใช้ครับ

เพราะมันมีโทรหาคนอื่นได้นะฮะ
แล้วก็สามารถร้องผิดได้หนึ่งคำ
ได้ฟังเพลงต้นฉบับหนึ่งท่อน

อยากได้ร้องเพลงเก่ง อยากได้ร้องเพลงเก่ง

ข้ามไปเลยก็ยังไม่เท่าร้องเพลงเก่งไว้ใช้เพลงที่สิบ ค่ะ อยากเพลงนี้อยากได้ร้องเพลงเก่งของตัวเอง

ก็ขอให้เลือกให้ได้แล้วกันนะครับ
น้องแอมบอกว่าอยากได้ตัวช่วยร้องเพลงเก่งของตัวเองนะครับ

หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัดสินใจ

หมายเลขห้านะครับ
ตัวช่วยของแอมก็คือ

เย่

เป็นตัวช่วยที่ให้คุณแอมนะครับ

หรือจะเลือกอีกสองแผ่นที่เหลือ

คุณแอมยังเหลือตัวช่วยอีกสองตัวช่วยนะคะ
คุณแอมจะใช้หรือไม่ใช้

เราไม่มีเพลงที่หกเพลงที่เจ็ดเหมือนกัน ค่ะ ใช้ค่ะ ใช้ครับ ดีมากครับตัดสินใจดีมาก ตอนนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หกครับแผ่นที่ห้าเลือกไปแล้วนะครับ แผ่น

ใช้ไสยศาสตร์ ตกลงว่า อีซูซูดีแม็กหมายเลข สามค่ะ หมายเลขสามค่ะ เลือกไปแล้วนะครับ

คนที่รู้จัก ไม่ต้องโทรครับเพราะไม่มีใครรู้จักหรือว่าโทรไป
คงช่วยอะไรไม่ได้ ใช่ จะบอกเนื้อมา มีคนรู้จักแต่ว่าไม่เก่งทางด้านเพลงก็เลยต้องเปิดเพิ่ม
บางทีก็จำไม่หมดนะฮะมาเลือกหมายเลขสามเป็นแผ่นต่อไปดูซิว่าจะช่วยเธอได้ไหม ค่ะอยากเจอข้ามไปเลยอะ น่าจะเก่งอะ อี ซูซู ดีแม็กซ์ แผ่นที่สามนะครับ ป่า เขาชอบ
ตัวช่วยของแอมก็ คือ ไม่เป็นไรค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง